เมื่อคืนนี้บางคนนอนหลับบางคนนอนไม่หลับ
สี่ทุ่มครึ่งที่ผ่านมาศึกแดงเดือดเขารอกันมานานนะ
บางคนเตรียมตัวรอเชียร์กันมาเป็นเดือนเลยทีเดียวนะคะ
แต่วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องพิษของการดูฟุตบอล

คือศึกใหญ่แมทใหญ่ทีไร้ตั้งโต๊ะกันตลอดเลยนะคะ
ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองพร้อมตำรวจเมืองนครศรีธรรมราช
เขาก็เลยไปบุกจับโต๊ะบอลรายใหญ่
แทงกันแบบไม่แคร์ตำรวจเลย
ตั้งเป็นเนี่ยมีคงมี call center มีเจ้าหน้าที่ด้วยอะ แคร์กันนิดนึงก็
ตำรวจก็บุกจับกันนะคะเป็นชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครอง
และตำรวจโรงพักเมืองนครศรีธรรมราชค่ะ
ไปตรวจการลักลอบเปิดโต๊ะรับแทงพนันฟุตบอลที่อาคารพาณิชย์สองชั้น
อยู่หลังโรบินสันริมถนนพัฒนาการคูขวาง

สสนครศรีธรรมราชเป็นคนแจ้งเบาะแส
นี่เมื่อคืนชัดเลยศึกแดงเดือดนะคะ
อาคารพาณิชย์นี้เขาบอกว่าตกแต่งโอโถงกว้างขวางมาก
เปิดไฟสว่างสวัยเชิญชวนเหลือเกิน
มีสองห้องใหญ่ค่ะมีคอมพิวเตอร์ยี่สิบเครื่อง
กลุ่มวัยรุ่น ยี่สิบ คนนั่งใช้บริการแทงพนันฟุตบอลต่างประเทศอยู่
แล้วก็ดูถ่ายทอดคู่แดงเดือดเมื่อคืนนี้
เจ้าหน้าที่ก็ไล่วัยรุ่นทั้งหมดกลับบ้านไป
จับกลุ่มนายอัลโดกอนีหมัดมันวัยสามสิบหกปี
และนางสาวนัตตานีจันวินิตวัยยี่สิบสามปีคนดูแลร้าน
ค้นดูเนี่ยเจอโพยพนันฟุตบอลหลายร้อยใบนะ
ไม่ใช่แค่หลายใบนะหลายร้อยใบนะคะ

แล้วก็รวบตัวสองผู้ต้องหาดำเนินคดีด้วย
นายชัยชนะบอกว่าเขาได้รับร้องเรียนมาจากพลเมืองดี
ลักษณะสัญลักษณ์เป็นรูปเงาะป่า

พิเศษและตำรวจมาทลายนี่แหละค่ะ

อยู่ห่างจากสถานศึกษากิโลเดียว
กิโลเดียวนะครับ